คุณผู้ชมครับไปดูเหตุแม่บ้านวัยห้าสิบปี
ในโรงงานผลไม้ดองที่นครนายยกนอนหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
ลูกสาวสงสัยว่าแม่ซื้ออาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงมาดื่มนานครึ่งปีแล้ว
ทั้งที่แม่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ
ตอนนี้นอกจากลูกสาวสงสัยแล้วทางแพทย์ก็ยังสงสัยด้วย
แต่ก็ต้องรอผลชนะสูตรถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
นี่แหละฮะเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพตำบลสาริกาก็เร่งนำตัวนางนันทา
พันศิษย์อายุ ห้าสิบ ปี ส่งโรงพยาบาลนครนายกเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
หลังพบว่าเธอนอนหมดสติโดยไม่มีสัญญาณชีพภายในบ้านของนายจ้าง
ซึ่งเปิดเป็นโรงงานผลไม้ดองและสุดท้ายครับก็แสดงความเสียใจด้วย
เพราะว่านางนันทานั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ด้านของเจ้าของโรงงานก็คือนางอุบลรัฐบุญทองเล่าให้ฟัง
บอกว่านางนันทาทำงานเป็นแม่บ้านก่อนเกิดเหตุนะฮะ
คือเจ้าของโรงงานก็เรียกให้ลงมากินข้าวแต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับ
ให้คนขึ้นไปตามก็พบว่านางนันทานอนหมดสติ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ขณะที่นางสาวเยาวนุษย์พันธ์สิทธิ์ลูกสาวของนางนันทา
เล่าให้ฟังบอกว่าแม่มีโรคประจำตัวคือลิ้นหัวใจรั่ว
เคยผ่าตัดมาหลายปีก่อนและเมื่อช่วงหกเดือนที่ผ่านมา
คือแม่ไปซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมน้ำสาหร่ายแดงมาดื่ม
โดยบอกว่าดื่มแล้วรู้สึกดีร่างกายกระปี้กระเป๋าสดชื่น
ก็เลยดื่มเป็นประจำทุกวัน
ซึ่งตัวลูกสาวเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตของแม่เนี่ย
จะมาจากเรื่องของอาหารเสริมหรือเปล่า
คือต้องรอผลการชนะสูตรศพอีกครั้งเพราะลูกสาวก็อยากจะรู้ความจริงนะครับ